ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ
ครอบครัวของพี่หนุ่มสอนรามจู่เนี่ย
ภรรยาของพี่หนุ่มเขาก็โพสต์รูปนะคะ
เป็นภาพมือของน้องวีจิก็คือลูกสาววัยสองเดือน
แต่ชาวเน็ตเนี่ยเขาดันไปโฟกัสที่ไหน
นิ้วน้อยนิ้วน้อยของน้องวีจิ
ที่แบบลักษณะเอ๊ะเหมือนนิ้วกลางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
วกกับแคปชั่นที่คุณแม่เขาโพสต์ไว้

ชาวเน็ตก็เลยอดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นการตอบโต้ใครหรือเปล่า

รวมถึงแนะนำว่าไม่อยากให้เอาลูก
เกี่ยวกับเรื่องดราม่าแบบนี้เลย
เพราะว่าน้องเนี่ยยังเด็กมากสองเดือนนะจ๊ะ

ทำให้พ่อแม่เกิดความวิตกกังวลในการเลี้ยงลูก

สัญชาติยานของความเป็นพ่อแม่เนี่ย

เราคงไม่ให้ใครมาทำให้ครอบครัวเราเนี่ย
ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เป็นความประสงค์ร้าย

ทางเราเปิดรับอยู่แล้วและกราบขอบพระคุณมาก
แต่บางทีคำพูดที่มันไม่สุภาพ
หรือไม่ได้ประสงค์ดี
แล้วมาถึงที่ลูกเรามาถึงภรรยาเรา

เขาก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องแบบว่าปกป้องเป็นอย่างดีอยู่แล้ว

คอมเมนต์เข้าไปแล้วแบบเป็นคำแนะนำที่ดี
เขาก็ยินดีรับไว้แต่ถ้ามันรุนแรงเกินไป
ก็ต้องขออนุญาตนะบล็อกนะคะ
อันนั้นก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาจะเข้าไปเม้น
จะเข้าไปพูดอะไร คิดถึงใจเขานิดนึงเนาะ ต้องระมัดระวัง